คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยละกันเพราะว่าอะไรคือเมื่อวานนี้จริงๆแล้วมันมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าจะมีการปล่อยตัวคุณเปรมชัยกรรณสูตรค่ะในวันนี้ออกจากเรือนจำคุณผู้ชมคุณสองคนจำคดีของทองผาภูมิได้ไหม
ดังมาก ใช่ค่ะเป็นข่าวดังทีนี้ก็กลายเป็นว่าพอมีกระแสข่าวมาแบบนี้ สื่อมวลชนวันนี้ปักหลักเลยนะคะ
ไปรอดูเลยค่ะมาเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวที่ด้านหน้าเรือนจำทองผาภูมิค่ะบรรยากาศหน้าเรือนจำนะตอนที่ทางด้านผู้สื่อข่าวของเราไปถึงก็ยังเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันตามปกติไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของญาติหรือคนใกล้ชิดของคุณเปรมชัยหรือว่าทีมทนายที่เดินทางมาที่นี่แต่อย่างใดนะคะผู้สื่อข่าวเองพยายามสอบถามเรื่องนี้จากเจ้าหน้าที่เรือนจำค่ะก็บอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวรอคำสั่งการปล่อยตัวจากกรมราชทัณฑ์ค่ะโดยคุณเปรมชัยกับพวกเนี่ยนะคะรวมสี่คนค่ะตอนที่เข้าไปล่าป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศ
วนนะคะณเวลานั้นเนี่ยก็ถูกยึดของกลางมาก็เป็นไปตามข่าวเลยเหตุการณ์เกิดขึ้น สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะคะ
จนกระทั่งคุณเปรมชัยประกันตัวต่อสู้คดีตั้งแต่ศาลชั้นต้น
แล้วกระทั่งวันที่ แปด ธันวาคมปี หกสี่ ศาลจังหวัดทองผาภูมิกาญจนบุรีก็นัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาค่ะ
นี่แหละค่ะแล้วก็มีคำพิพากษาออกมาสั่งจำคุกคุณเปรมชัยสองปีสิบสี่เดือน
ไม่รอลงอาญาและชดใช้เงินสองล้านบาท
ส่วนจำเลยที่เหลือสารพิพากษาจำคุกเป็นเวลาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ต่อมาคุณเปรมชัยและพวกรวมสามคนได้ลดโทษหรือคนละแปดเดือนค่ะ
จากพรบสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าที่แก้ไขเมื่อปีหกสองกันนะคะ
คงเหลือจำคุกคุณเปรมชัยเนี่ยเหลือสองปีหกเดือน
ถ้านับระยะเวลาในการจำคุกแล้วเนี่ยก็จะต้องพ้นเรือนจำ
ก็คือ แปด มิถุนายนปีหน้าปีหก
แต่เนื่องด้วยคุณเปรมชัยถือเป็นผู้ต้องขังสูงวัยและป่วยหลายโรครุมเร้า
แล้วก็ยังมีการจำคุกตามกำหนดไปแล้วหนึ่งใน
อันนี้ก็ดูเหมือนมันน่าจะเข้าเงื่อนไขระเบียบของกรมราชทัณฑ์ใช่ไหมคุณ
ครับผมโดยล่าสุดครับกรมรัชธรรมเนี่ยก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุก
ครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็มีการชี้แจงว่ามีผู้ต้องขังที่เข้ารับการพิจารณา
รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย
ในจำนวนนี้ได้รับอนุมัติ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย
ไม่อนุมัติ แปดสิบสาม ราย
สำหรับกลุ่มที่ได้รับอนุมัติปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุก
ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้มี หนึ่งร้อยสิบสาม ราย
แล้วในกลุ่มนี้มีนักโทษเด็ดขาด
ซึ่งเป็นที่สนใจของสังคมจำนวนหนึ่งรายครับ

ซึ่งต้องโทษอยู่ที่เรือนจำอำเภอทองผาภูมิในความผิด
พรบป่าสงวนแห่งชาติพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ
โดยที่ประชุมมีมตินะครับเห็นชอบให้ปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุก
เพื่อคุมความประพฤตินายเปรมชัยตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
และจะพ้นโทษครับเจ็ดธันวาคมปี สองพันห้าร้อย

เนื่องจากว่านายเปรมชัยมีปัญหาด้านสุขภาพบริเวณข้อเท้า
เคยถูกคว้าเนื้อที่ตายจากอาการเบาหวานลงขา

อาจจะมีการเสียดสีเกิดบาดแผลที่รุนแรงขึ้นมาอีก
ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการบำบัดรักษากรณีฉุกเฉิน
ดังนั้นคณะอนุกรรมการจึงมีมติเห็นควร
เพราะปัญหาสุขภาพที่ข้อเท้าเคยคว้าเนื้อตายจากอาการป่วยโรคเบาหวานนั่นเอง
เมื่อปล่อยตัวคุมประพฤติจะต้องมารายงานตัว
อยู่ภายใต้เงื่อนไขการคุมความประพฤติ
จนกว่าจะครบกำหนดโทษจริงต่อไป
จะได้รับการปล่อยตัวและลดวันต้องโทษจำคุก
ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้และจะพ้นโทษ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองครับ
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นแฟ้มภาพนะคะคุณผู้ชม